นอกจากคดีเรื่องของการลักลอบเข้าพื้นที่ในป่า

เป็นการพูดคุยสนทนากันกับกลุ่มของนายเปรมชัย
ทีนี้ทีมข่าวเราตรวจสอบไปตรวจสอบมา
ว่านายเปรมชัยมีชื่อเป็นหนึ่งในห้าคณะกรรมการที่ครอบครองที่ดินอยู่ครับ
รังเย็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ในตำบลร่องจิกอำเภอภูมิเรือจังหวัดเลย
เป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีกระแสข่าวว่านายเปรมชัยกรณสูตร
เป็นเจ้าของอยู่รวมไปถึงภูเรือวโนทยานแล้วก็ชาโต้เดินเลยครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปสำรวจตามหลักฐานที่ปรากฏ
พบว่าบริเวณหน้าประตูทางข้ามรังเย็นรีสอร์ทมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่หนึ่งคน
ในพื้นที่รีสอร์ทพบมีพื้นที่กว่าหนึ่งหมื่นไร่นะ
คุณผู้ชมข้างในนั้นเนี่ยมีทั้งอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่บ้านพักรีสอร์ทตั้งตรงาน

อาคารปูนเป็นห้องพักรีสอร์ทสองอาคารขนาดใหญ่สวยงามทีเดียว
ห้องพัก หกสิบหก ห้อง สำนักงานอีกกว่า สิบ หลัง
ก็เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่รีสอร์ทซึ่งได้รับคำตอบว่า
ไม่รู้ว่าเป็นของใครทำงานอยู่นะแต่ไม่ทราบว่าเป็นของใคร
และไม่ขอให้รายละเอียดด้วย
ก็ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดนะคะ
ซึ่งจากข้อมูลของเราเนี่ยพบว่า
นายเปรมชัยมีรายชื่อเป็นหนึ่งในห้า
จดทะเบียนต่อสำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทจังหวัดเลยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพัน
เงินจดทะเบียน ห้าร้อย ล้านบาท
มีสำนักงานอยู่สี่แห่งในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
อำเภอภูเรืออำเภอด่านซ้าย

แล้วก็ยังพบว่ามีการครอบครองที่ดินในป่าสงวนป่าสงวนภูเรือเนี่ยนะคะ
ภูขี้เท่า ป่าภูเรือรอยต่อของอำเภอภูเรือ

จนมีคำสั่งจากอธิบดีกรมที่ดินที่
เพิกถอนที่ดินจำนวน ห้าสิบเอ็ด แปลงกว่า สามพัน ไร่

มีการนำเอาสคหนึ่งของที่ดินผู้อื่นมาเป็นหลักฐานในการออกหนังสือ

ซึ่งก็ขัดต่อมาตรา ห้าสิบเก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน
ประกอบกับที่ดินที่ออกนศสามกเขาเป็นที่ภูเขาค่ะ
ก็เลยต้องมีคำสั่งเพิกถอนที่ดินดังกล่าว
คือที่ภูเขานี่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่ที่ที่จะครอบครองอยู่แล้วนะ
ไม่ชอบมาพากลอีกแล้วนะฮะ

ขณะที่พลตำรวจเอกศรีวรามรังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยังไม่มีข้อมูลว่านายเปรม
เทศเพื่อนบ้านตามที่เป็นกระแสข่าวหรือไม่ ส่วนหลบหนีออกทางช่องทางธรรมชาติหรือไม่นั้น หากพบมีหลักฐานก็สามารถขอศาลยกเลิกคำสั่งให้ประกันตัวได้ เนื่องจากว่านายเปรมชัยได้ประกันตัวในชั้นศาลตำรวจไม่มีอำนาจก้าวล่วง

นายเปรมชัยจะต้องเดินทางมารายงานตัวต่อสาร
หากไม่เดินทางมาสารจะยึดเงินประกันตามขั้นตอน
ส่วนบ้านพักที่อำเภอภูมิเรือนนั้นไม่ใช่บ้านของนายเปรมชัย
ซึ่งนายเปรมชัยเป็นเพียงกรรมการบริหารเท่านั้น
ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวก็จะมีความผิดเหมือนกัน
นะฮะฐานบุกลุกลุกล้ำพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือไม่เนี่ย
ต้องให้ทางด้านของกองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับธรรมทรัพยากร
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าไปตรวจสอบ
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบเพราะว่าถ้าเกิดว่าลุกล้ำจริงกรรมการเอง
มือนกันนะฮะ ค่ะ ทีนี้